เออไปกินข้าวปุ่นกันสิพาไป

เห็นในไลน์เนี่ยบางคนมาแซวบอก
พี่ใบตองกินเพื่ออิ่มส่วนคุณชนะกินเพื่ออ้วน

แซวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ในรายการตลอดข่าว

บอกว่าคุณชนะเขากินเพื่ออ้วนเท่านั้น

อยู่อย่างอ้วนอย่างนี้แหละมีอะไรไหม

นี่เนี่ยที่สุราธานีเป็นเรื่องของขนมจีนนะคะ
แต่ว่าเจ้านี้เนี่ยเขาไม่ได้แข่งกิน
เขาทำขายเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ

ไม่ต้องรีบกินสบายเป็นขนมจีน
สามสีขนมจีนเส้นสด
แล้วก็ยังมีน้ำยากะทิน้ำพริกหวาน

แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับผักสด
เป็นไงเป็นชุดแบบนี้ก็น่าทานทีเดียวค่ะ
และต้องบอกว่าเป็นเมนูที่กำลังได้รับความนิยม
ของร้านเกี้ยวปลาสามย่านและบ้านขนมจีน
อยู่ที่ถนนศรีวิชัยซอย ยี่สิบเก้า อำเภอเมืองสุราธานีนะคะ
เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพ
คิดค้นโดยนางสาวศรีกัญญาเชื้อรบ
อาชีพพยาบาลวิชาชีพที่โรงพยาบาลสุราธานี
บอกว่าอยากจะประกอบอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง

ในครอบครัวเนี่ยจะชอบทำอาหารกินกัน
โดยเฉพาะขนมจีนแล้วก็ชอบ
ปกติเป็นคนชอบทานเกี๊ยวปลาก็อาจจะหาเกี๊ยวปลากินเนี่ยค่ะเรื่อยๆ
แล้วจนมาเจอว่าเออเกี้ยวปลาที่อร่อยเนี่ย
ก็เลยไปเจอว่ามีเกี้ยวปลาอยู่ที่แห่งหนึ่งที่อร่อย
ก็เลยอยากจะมา เอามาขายที่จังหวัดสุราษฎร์ของเราอะค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือในบรรดาครอบครัว
ก็คือพ่อแม่พี่น้องหลาน
ก็คือได้มาอยู่รวมกันแล้วมีอาชีพที่ช่วยกันทำอะค่ะ
นี่นะขนมจีนเส้นสดสมุนไพร
ขายเป็นชุดชุดหนึ่งแปดสิบบาท
ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่เน้นแป้งชอบทานผักเยอะค่ะ

ก็ยังมีเกี้ยวจัมโบสามรสสอดไส้หมูกุ้งและปลา
แล้วก็น้ำซุปรสชาติเข้มข้นด้วย
นี่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะคะ
ใครได้รับประทานรับรองแบบติดใจไม่อยากกลับบ้านเลยนั่งกินอยู่ที่ร้านนั่นแหละ
กินนอนกินนอนอยู่นั่นเลยใช่ไหม อร่อยจริง
ริง คุณกะจะไม่ทำอะไรเลย

ก็คุณนิวนาวเขาบอกว่ากินแล้วก็นอนอยู่นะ

เพราะเขามีความแปลกโดดเด่นจากร้านอื่นอื่นก็คือว่าร้านนี้เนี่ยนะคะ
วงอกที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือปลูกเอง
ทำเองเลยไม่ซื้อไม่มีสารฟอกขาว
นี่แหละคือเรื่องหนึ่งที่ใส่ใจต่อสุขภาพของลูกค้า
นี่ขาดถั่วงอกไม่ได้เลยนะ
เป็นของคู่กัน แล้วผักสดนี่ต้องถึงด้วย
ใช่ค่ะนี่ก็ทำเอง โอ้ย

ต้องบอกว่าพยาบาลคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ
เพราะว่าเป็นพยาบาลฮีโร่
เรื่องราวก็คือว่าเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อย
เธอได้ช่วยชีวิตชาวเยอรมันคนหนึ่ง
หมดสติอยู่ริมถนนโดยการปั๊มหัวใจให้ฟื้นคืนชีพ
จากอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน
จนสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ
เรียกว่าวีรกรรมของเธอก็สร้างชื่อเสียง
สร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทย

ยังเป็นนางฟ้านางสวรรค์
ช่วยชุบชีวิตให้กับนักท่องเที่ยว

โอ้โหให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง

การบ้านการเรือนอาหาร
การอาหารอะไรอย่างนี้ก็ทำได้หมดครบทุกอย่าง

หาไม่ได้ มันหาไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกคุณถ้าหาได้ง่ายป่านี้คุณหาแล้ว

ผมทำบุญประจำเลย ใช่ปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญตักบงตักบาตรเออทำบุญกับสัตว์ ค่ะ
สัตว์ใหญ่จะดีมากเลย แล้วแต่คุณชนะค่ะ